เอาละครับเรากลับมาในช่วงนี้เดี๋ยวติดตามข่าวสารอื่นกันด้วย
ก็มีฟุตซอลนะครับฟุตซอลเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะติดตามเรื่อง

เพราะว่าเดี๋ยวจะไปแข่งขันที่ไต้หวันแล้ว

วันนี้ครับพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับ
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็มีโอกาสให้โอวาสนักเตะทีมฟุตซอลทีมชาติไทย

ที่จะทำศึกชิงแชมป์เอเชียที่ไต้หวันนะครับ

นี่พยายามอ่านให้เต็มที่ไม่ให้ผิดอยู่
เดี๋ยวจะเดี๋ยวน้องมาซ้ำผมแล้วผมตายเลยนี้

ก็อยากให้ทุกคนทำเต็มที่เพื่อชื่อเสียงของประเทศ
ซึ่งผลงานก็คงไม่สำคัญ
เท่ากับการเห็นพัฒนาการของผู้เล่นแล้วก็ทีมนะครับ

ส่วนคุณอดีศักดิเบนจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ
ก็บอกนะครับว่าการไปเก็บตัวที่สเปน

เป้าหมายนะครับคือต้องการเป็นที่หนึ่งของสาย

และถ้าเกิดทะลุไปถึงรอบรองไทย

มาดูรายชื่อ สิบห้า นักเตะฟุตซอลทีมชาติไทยนะ

จะไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด ที่ไต้หวันกันต่อ

ผู้รักษาประตูมีสามคนนะคะ

คณิตสอนผู้พันธ์แล้วก็ภาคียะจันแถม

กฤษฎาวงแก้วชัยวัดแจ่มกระจ่าง
นัทพงศ์สุธิโรธริมเส้น

พีรพลสัตว์ซื่อนัทธวุฒิหมัดยาลา

ส่วนหน้าเป้ามีสามคนด้วยกันนะคะ
มีสุภวุฒเถื่อนกลางเจษฎาชูเดช

และมีหกคนที่หลุดโผล่ไป

อนันตชัยปราบวงศา

รวมถึงสรษักคุงจันหรีดด้วย
ซึ่งสิบห้าคนนี้ที่บอกว่าติดนะ

อุ่นเครื่องกับสเปนยี่สิบสามมกราคม

ซึ่งจะลงสนามเกมแรกนะคะ
พบกับจอแดนสองกุมภาพันธ์
ญี่ปุ่นเอาชนะเกาหลีเหนือไป สามหนึ่ง ญี่ปุ่นก็เข้าเป็นที่หนึ่งนะครับ
ส่วนที่สองเนี่ยกลายเป็นปาเลสไตน์ที่ชนะไทยไปห้าต่อหนึ่งนะครับ
ก็แซงทางเกาหลีเหนือเป็นที่๒
คะแนนเท่ากันแต่ว่าประตูได้เสียของบาเลนสไตล์ดีกว่า
สาม ส่วนเกาหลีเหนือเนี่ยลบหนึ่ง ใช่ครับคือ

ซึ่งทำให้ปาเลสไตน์นั้นก็อาจจะ
ไม่หักปากกาเซียนซะทีเดียวแต่ว่าก็ถือว่าพวกเขานั้นทำผลงานยอดเยี่ยมในรายการนี้เลยนะครับ